ไปดูที่เราตามกันต่อเนื่องที่มีเด็กนักเรียนชายม๓
นะฮะโอ้โหจิตใจเขาดำดิ่งมากทั้งปัญหาชีวิตล่าสุดก็มาเจอกับเรื่องของสองแถว
จ่ายเงินแบงค์ร้อยไปค่าโดยสารยี่สิบก็ไม่ยอมถอน
เราตามหากันจนเจอคนขับรถสองแถวคันนั้นแล้ว
จากกล้องวงจรปิดเราเห็นเลขข้างรถตามไปเจอ
เขาบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจโกงน้องเขา
ตอนนั้นอะเด็กมันลงมาหลายคนก็ต่างคนก็ต่างให้ผมนึกว่าแบงค์ยี่สิบ
ไม่ได้ทันได้มองว่าเด็กก็ให้แบงค์ร้อยมา

คนขับคนนี้ชื่อว่านายจตุพลชาวเชียงยืนอายุยี่สิบหกปี
เป็นขับรถสองแถวก็คือคิวสัตหีบนาเกลือจังหวัดชนบุรี
เขาก็โดนตามตัวแล้วฮะแล้วก็เห็นจากข่าวด้วย
ก็ไปมอบตัวกับตำรวจสพสัตหีบ
ยืนยันนะว่าวันที่เกิดเหตุไม่ได้โกงนะไม่ได้โกงเลยนะ
แต่ไม่ทันได้ดูว่าเด็กให้แบงค์อะไรมา
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าถ้าไม่จ่ายแบงค์๒๐
ก็น่าจะจ่ายเป็นเหรียญมาถ้าเกิดส่วนใหญ่เด็กที่ขึ้นรถนะ
โดยสารส่วนใหญ่ที่เขาจ่ายกันที่นั่งมาจากพัทยามาลงที่สัตหีบเนี่ยนะฮะ

ไม่ทันได้ดู เออนั่นสิฮะไปฟังเสียงคนขับรถนะครับ มันสีต่างนะ ก็ดูแล้วครับไม่มีนักเรียนยืนรอหรือไม่มีคนทัก
ท้วงเลยว่าทำไมไม่ทอนตังค์อะไรอย่างนี้
ไม่มีครับแล้วก็ไม่ใช่เพิ่งมาขับรถขับมาสิบปีแล้วครับ ครับผมประวัติประวัติแบบนี้ไม่เคยมีครับพูดง่าย ก็ ถ้าไม่ได้ทอนก็ฝากขอโทษน้องเขาแล้วกันครับก็ถ้าน้องเขาจะเอาตังค์ทอนเหลือก็คืนครับผมไม่มีเจตนา คขับมาสิบปี คืออยากจะบอกอะไรเขาไหม รับผม อะเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณจตุพล
มันก็อาจจะเผลอเลอได้ลืมได้หรือความเคยชินอย่างที่บอกว่า
ขับรถมาสิบปีก็ไม่ทันได้มองว่าให้แบงค์ร้อยมา
ยังไงก็อะก็ต้องคืนแหละนะฮะ
แต่ว่าทางคดีมันก็ต้องโดนเหมือนกันแหละเพราะว่ามันก็เกิดขึ้นแล้ว นะฮะ
คือสำนักงานขนส่งจังหวัดชนบุรีเนี่ยก็เรียกมาสอบปากคำ
แล้วก็ถามเรื่องของการทำงานทำความเข้าใจกันนะฮะ
แต่ว่าสุดท้ายมันต้องลงโทษปรับฐานเรียกเก็บค่าโดยสารผิด
ไปจากอัตราที่ทางราชการกำหนดเนื่องจากว่าสองแถวจริงแล้วเนี่ย
นะฮะการเก็บค่าโดยสารจริงจริงเลยนะคุณ
มันต้องสิบสี่บาท อืม จริงๆเลยเนี่ยตามที่เขากำหนดเส้นทางนี้
ต้องเก็บสิบสี่บาทแต่เนี่ยตามที่เสนอข่าวไปตามที่บอกไป
ส่วนใหญ่เขาเก็บเด็กเนี่ยยี่สิบบาท มันก็เกินไปอยู่แล้วหกบาท
หกบาทเกินแล้วนี่ เกินตลอดอยู่แล้วก็เกินไปที่เก็บมาถูกต้องทุกคนเนี่ย
ยี่สิบก็คือเกินไปแล้วหกบาท สุดท้ายเนี่ยก็โดนเรื่องของค่าปรับ ค่ะ
ในอัตราโทษสูงสุดถึงเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทเรื่องของการเก็บค่าโดยสารเกินที่
กฎหมายกำหนดอืมเขากำหนดสิบสี่บาทคุณไปเก็บยี่สิบ อ่า ไม่ได้นะ
แล้วกับเด็กที่โดนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอาไปแบงค์ร้อยก็ไม่ได้ถอนนะฮะ
ก็เลยต้องอบรมกันใหม่บันทึกประวัติเรื่องของการทำผิด
ไปทำซ้ำแบบนี้อีกแต่ว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะว่าเขาทำครั้งแรก
นะฮะไม่ได้ทำมาหลายครั้งเพราะว่าก็ขับรถมาสิบปีแล้ว
เป็นคดีความครั้งแรกส่วนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับนักเรียนชั้นม๓
คนนั้นเนี่ยนะมันมีเรื่องราวคือครอบครัวแตกแยกกัน
พ่อแม่แยกทางกันน้องเป็นเรื่องของโรคซึมเศร้า
ก็ต้องให้ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรี
รับตัวไปดูแลชั่วคราวก่อนนะฮะโดยน้องบอกกับทีมข่าวว่า
หลังจากนี้นะพี่นะผมเนี่ยสัญญาเลยนะว่าผมจะไม่คิดสั้น
ผมจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกคือน้องก็ฝากบอกไปยังสังคมด้วยนะ
แล้วถ้าผมเครียดผมจะใช้สติในการแก้ปัญหาให้มากกว่านี้ นะ
ก็ต้องฝากคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆช่วยกันดูแลจิตใจของของน้องคนนี้ด้วยนะครับ